ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีอ้างว่าเครียดหลังตกงาน

เมื่อคืนนี้ใช้มีดแทงพ่อเลี้ยง

แต่พ่อเลี้ยงอายุสามสิบแปดเองนะ ค่ะ
นี่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
ประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้ หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจสพเมืองราชบุรีก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายเอกรัฐ หรือว่าในบอยอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ
เสียชีวิตอยู่กลางบ้านนี่นะฮะในบอยเอกรัฐนะครับ ในสภาพ ถูกแทงเข้าที่ศีรษะหนึ่งแห่ง
แล้วก็มีบาดแผลถูกแทงที่หน้าท้องอีกหนึ่งแห่งจนไส้ทะลักออกมา มีขวดเหล้าขาวตกอยู่แถวนั้นหนึ่งขวดนะฮะ
ไม่เจอมีดที่ใช้ก่อเหตุส่วนผู้ก่อเหตุชื่อนายประสานสุธานนท์หรือว่าในโป
อายุสามสิบห้าปี นี่นายประสานนะครับ มีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายนะฮะ แต่
อายุน้อยกว่าพ่อเลี้ยงแค่สามปีหลังจากก่อเหตุแล้ว โปเนี่ยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
เมียของผู้ตายและเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ
ชื่อนางภูนสุขชื่อเล่นชื่อเล็กอายุห้าสิบเอ็ดปี
เธอบอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันหันไปดูอีกที
เห็นสามีเนี่ยถือขวดเหล้าอยู่ในมือลูกชายถือมีดอยู่ในมือ
แล้วทั้งคู่ก็พุ่งใส่กัน ก็แน่นอนแล้วฮะขวดกับมีด
สามีก็ถูกแทงจนแน่นิ่งไป เธอก็รีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ ค่ะ
มาถึงสามีก็ตายแล้ว คาดว่าลูกชายคงไม่ชอบใจพ่อเลี้ยง นะ
หลังจากลูกตกงานแล้วย้ายมาอยู่บ้านได้สองเดือน
ทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันทุกวัน มันก็เลยเกิดเหตุขึ้น
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
จะเห็นว่าตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเมื่อวานนี้
จะได้ยินเสียงผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
ด่าทอกันจับใจความไม่ได้นะฮะแต่มีเสียงของ
เมียของผู้ตายแม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยตะโกนห้ามศึกอยู่ออกมาห้ามทับอยู่
เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในโปคนก่อเหตุเดินออกจากบ้าน

ไม่ได้มีท่าที ร้อนรนอะไรไปขี่จักรยานยนต์ ออกจากบ้านไป มุมนี้จะเห็นในโปขี่จักรยานยนต์ผ่านกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะ
ไปยังเส้นทางไปยังวัดมหาธาตุจังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นช่วงที่ก่อเหตุแล้วแทงเขาเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ก็ยังเห็นแม่เดินอยู่ในบ้านแถวนั้นอันนี้เป็นกล้องตามทางนะครับ
เราแกะรอยไปเนี่ยพบว่าในโปขี่จักรยานยนต์ไปโผล่ในซอยหลังวัดมหาธาตุ
ตอนสองทุ่มสี่สิบเมื่อคืนนี้ แล้วมีกล้อง เห็นในโปขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วไปหยุดอยู่แถวแถวใกล้ใกล้วัดมหาธาตุนะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าไม่ใช่อะไรหรอกน้ำมันหมด
มีข้อมูลว่าพอรถน้ำมันหมดก็ในโปก็โทรกลับมาหาแม่นะฮะ
ก็คือนางภูนสุขนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือกับแม่บอกจะเข้ามอบตัว
นี่นี่นะฮะส่วนเมียของผู้ตายแม่ของคนก่อเหตุเนี่ย
คุณระวีการไปคุยด้วยนะครับ บอกว่าอยู่กินกับ นายเอกรัฐ
หรือว่าในบอยผู้ตายมาห้าปี โดยลูกชายไม่เคยรู้มาก่อน
ว่าแม่เนี่ยมาได้สามีรุ่นน้อง ตัวในบอยเองเขาก็มีโรคประจำตัว
ป่วยเป็นลมชักระยะหลังอาการหนักจนไม่สามารถไปทำงานก่อสร้างได้
ถูกเลิกจ้าง ทีนี้พอลูกชายรู้ว่าเธอมีสามีใหม่เนี่ย
ก็มาห้ามไม่ให้คบหากับในบอย บอกว่าในบอยเนี่ยติดเหล้า
แต่เธอไม่สนใจนะ จนกระทั่งลูกเนี่ยตกงาน
ย้ายกลับมาอยู่บ้านได้สองเดือนทีนี้ก็เลยกลายว่าต้องมาอยู่ด้วยกันนะฮะ
ต้องมาอยู่ด้วยกันนะครับก็เริ่มมีปัญหากัน
ตัวในบอยสามีเธอเคยถือมีดนะจะไปแทงลูกเธอหรือ
จะแทงเธอด้วยถึงบ้านพี่สาวเนี่ยเคยมีมาแล้ว ตอนนั้นลูกชาย
ก็คือในโปเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เหตุการณ์เมื่อ
คืนเธอกำลังเก็บของในบ้านอยู่นะกำลังเลี้ยงหมาอยู่ด้วย
ตัวสามีคือในบอยเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้านโปลูกชายเนี่ย
นอนอยู่ในห้อง ไม่รู้ว่าทั้งคู่ทะเลาะอะไรกัน ได้ยินแต่เสียง
ในบอยสามีเนี่ยตะโกนบอกจะเอาไงจะเอาไงบอกไปยังลูกชาย
เธออยู่หลายครั้งพอเธอเดินมาดูก็เห็นทั้งคู่เนี่ยพุ่ง
เข้าหากันแล้วในมือของสามีมีขวดเหล้าในมือลูกมีมีด กอด
นัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ครู่นึง แล้วในบอยสามีก็ล้มลงเพราะถูก
แทงแล้วแน่นิ่งไป หลังเกิดเหตุเธอพยายามบอกลูกชายว่าอย่าหนี
แต่ลูกบอกว่าจะไปลาพ่อที่วัดมหาธาตุในเมืองรัชบุรี แล้วจะ
ไปหาเมียเก่าแล้วถึงจะมามอบตัว ก็ยังไม่ทันจะไปถึงไหนฮะ
น้ำมันหมดอยู่แถววัดมหาธาตุ โปลูกชายก็โทรมาหาเธอ แล้วก็ได้
คุยกันเธอก็บอกกับตำรวจว่าเดี๋ยวลูกชายจะมามอบตัวนะลูกชายก็
บอกได้คุยกับตำรวจแล้วบอกจะมอบตัวแต่พอตำรวจไปถึงที่วัด
มหาธาตุก็ไม่เจอฮะในโปหนีไปแล้ว เธอยอมรับว่าเรื่องที่เกิด
ขึ้นไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเธอเองก็รู้สึกผิดตอนนี้ห่วงลูก

หนักมันได้เป็นเบาอะเพราะตำรวจก็ช่วยเพราะว่าเราไม่ผิดเราไม่ผิดเราป้อง
กันตัวจริง แล้วอาวุธมันก็คือไกลมืออะ แต่จนถึงตอนนี้ลูกที่รับปากคุณแม่ว่าจะมามอบตัวเขายังไม่มาเลยจ้ะแม่ พี่
ต่อได้ยังไงพี่กลัวไป กลัวพี่คิดมากนะมัน
เป็นเด็กเก็บกฎอะ ส่วนแม่ของในบอยผู้ตายนะฮะอายุห้าสิบแปดปีนะ
ครับ บอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นลูกคนโตนะโทรมาแจ้งนะว่าบอย
เนี่ยเสียชีวิตตอนนั้นตกใจมากยิ่งมารู้ว่าคนก่อเหตุเป็น
คนใกล้ตัวเป็นลูกลูกเลี้ยงของลูกชายก็ยิ่งโกรธมาก เพราะ
หลังจากที่ลูกชายไปอยู่กินกับทาง นางภูนสุขเนี่ยนะฮะ แม่ของใน
บอยบอกว่า ลูกเนี่ยโทรมาขอเงินแม่กับพี่น้องบ่อยครั้ง เงินที่
ได้ก็ไปเลี้ยงดูเมียกับลูกติดของเมียนั่นแหละแล้วทำไม
มาทำร้ายลูกแม่ขนาดนี้ไม่ให้อภัยไม่อโหสิกรรมให้
แล้วไม่ต้องมาเหยียบที่งานศพของลูกด้วย
ตอนนี้ทางครอบครัวสงสัยเรื่องการเสียชีวิตของในบอยมาก
คิดว่าต้องมีส่วนร่วมมือกันฆ่าลูกชายแน่
อันนี้แม่ของบอยเขาบอกนะไม่ใช่แค่ว่าในโปทำคนเดียว
เขาเป็นคนไม่ยอมคน คนไม่กลัวคน อะไรก็ได้
บอกมันอยู่ที่ไหนไปจับมาแค่นั้นแหละไม่เอามากหรอก
แล้วก็แม่โหสิกรรมให้แม่มัน เสียดายตังค์ที่ส่งให้มันกินอะ
มันอยู่กันมานานตอนบอยไม่เป็นไรบอยเลี้ยงมันทำไมมันไม่คิด
เลี้ยงกระทั่งมันกระทั่งหมามันใจมันทำด้วยอะไร
เอาเป็นตอนนี้ในโปคนก่อเหตุยังไม่ได้มามอบตัวนะฮะ
ตำรวจก็ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น